ข่าวใหญ่ครับหลังจากที่เราติดตามเกมสี่เศร้าที่ประเทศจีนนะครับเป็นเจ้าภาพไทยเดินทางไปแข่งเจอกับจีนในเกมการแข่งขันนัดแรกด้วย
ล่าสุดครับประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับฟาบิโอ คานนาวาโรมาคุมทีมชาติจีนตามคาดครับ
ก็รับงานต่อจากทางมาชิโรลิปปี้ไปเลยนะครับโดยสมาคมฟุตบอลของจีนประกาศแต่งตั้งคานาวาโร่ครับ
ประการหลังทีมชาติอิตาลีนะครับดีกรีกัปตันทีมชุดนั้นด้วยชุดแชมป์โลกปี สองพันหก เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติจีนอย่างเป็นทางการ
นอกจากนี้ครับยังมีการเปิดเผย ยี่สิบสาม ขุนพลของทีมชาติจีนที่จะเล่นในรายการนี้ครับโดยทัพมังกรจีน
ชุดนี้ไม่มีสองศูนย์หน้าตัวหลักอย่างอูเล่ยนะครับที่เพิ่งย้ายจากเซี่ยงไฮ เอส ไอ พี จี
ไปค้าแข้งกับเอสปันยอลแล้วก็มีโอกาสลงเล่นเจอกับบาเซโลน่าด้วยนะครับ
ลาลิกาสเปนรวมถึงทางเกาหลีครับ
กองหน้าร่างใหญ่แล้วก็เจิ้งจืออดีตกัปตันทีมนะครับ
ในชุดลุยศึกเอเชียนคลับที่ตัดสินใจแขวนสตัสไปเรียบร้อยครับ
ผู้เล่นชุดนี้มีเพียงแปดคนที่อยู่ในชุดเอเชียนคลับ
ส่วนอีกสิบห้าคนครับเป็นผู้เล่นหน้าใหม่รวมทั้งเป็นผู้เล่นของกวางโจเออร์แกรน
มากถึงแปดคนด้วยกันก็เป็นลูกทีมนะครับของทาง ปาเวล คานาบาโรที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ
ทุกนัดของทีมไทย เริ่มตั้งแต่เกมแรกครับเจอกับจีนเจ้าภาพ เข้าสัญญาณวิเคราะห์เกมกันก่อนครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็เตะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีจากนั้นดูผลคู่นี้ครับถ้าเกิดเราชนะจีนจะเล่นในรอบชิงชนะเลิศนะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบห้า มีนา
ประตูไล่มาหนึ่งต่อสองจากริคาโดซานโตส
แล้วก็ทีเจ็ดสิบห้านะครับ

ประตูย้ำชัยจากจิตปัญญาที่สุดครับ
ตามซ้ำฟรีคิกที่ตัวเองยิงติดกำแพงเข้าไปครับ
จบเกมประจวบชนะ สามหนึ่ง ขึ้นเป็นจ่าฝูงไทยลีกหนึ่งชั่วคราวครับมี

สิบเจ็ดนาทีสี่สิบห้านาทีเชียงใหม่เจอกับราชบุรี
แล้วก็สองทุ่มนครราชศรีมาจะพบกับตราดครับ